ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาทะเลาะกับแฟน
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปด้วยความรวดเร็วด้วยอารมณ์โมโหทะเลาะกับแฟนอยู่
จากนั้นไปเกิดอุบัติเหตุไปพุ่งชนท้ายรถกระบะเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่คือเสียงร้องไห้ของแฟนสาวนะคะ

ใช่ค่ะเป็นการร้องไห้คือลักษณะคือปิ่นจะขาดใจเลยนะคะ
หลังจากที่ทะเลาะกับแฟนนุ่มแล้วทีนี้ฝ่ายชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนท้ายรถกระบะเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนปทุมธานีเสนาใกล้กับทางกลับรถเป็นขาขึ้นของสะพานวงแหวนสามโคกมุ่งหน้าเสนาในจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ผู้ตายเนี่ยทราบชื่อคือนายอาทิตย์แสงทองอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคก
สอบสวนทราบว่าผู้ตายนี่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงค่ะ ก่อนที่จะไปพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง โดยรถคู่กรณีขับหนีไปเลยนะคะ ครับ
ซึ่งตำรวจจะได้ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อติดตามตัวมาสอบสวน
ส่วนร่างของผู้ตายมอบให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึงส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตและหลังจากนั้นก็จะมอบให้ญาติไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ